เกิดขึ้นที่เส้นบายพาสทางเข้าเมืองภูเก็ตนี่แหละครับ
รถกระบะคันหนึ่งขับรถมาด้วยความเร็วพยายามที่จะแซงขึ้นมา
แต่ว่าสุดท้ายครับโอ้โหเบรกไม่อยู่ครับ
ท้ายสะบัดแล้วก็ฝุ่นตลบนะครับเกิดอุบัติเหตุ
มีทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไปดูเหตุการณ์นี้กันก่อนครับ
นี่คือคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถนะครับ
สามารถจับภาพวินาทีอุบัติเหตุบนถนนบายพาสขาเข้าเมืองภูเก็ต
ถนนดังกล่าวกำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างครับ
แล้วก็ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว
ลักษณะคล้ายกับขับรถแซงมาจากเลนฝั่งซ้าย
ก่อนจะเสียหลักลื่นถลายกับทรายเทกระจาด
คนที่นั่งอยู่ท้ายรถและตัวรถก็หมุนจนฝุ่นตลบนะครับ
ซึ่งก็เห็นจากมุมไกลได้อย่างชัดเจนนะครับว่ารถกระบะ
คันนี้วิ่งจากเลนฝั่งซ้ายด้วยความเร็วก่อนจะชนกับตัวรถพ่วงที่จอดไว้ข้างทาง
ด้านผู้ใช้สังคมออนไลน์ก็แชร์แล้วก็ชมคลิปนี้กว่า สองแสน ครั้งแล้วนะครับ
ส่วนหนึ่งก็แสดงความคิดความเห็นว่ารถกระบะไม่ควรจะแซงซ้าย
และอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
ขณะที่พันตำรวจตรีสันติประกอบปราณสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะครับ
ว่าเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะชนท้ายกับรถเก๋ง
ก่อนจะลื่นถลายไปไกลกว่าร้อยเมตรและไปชนกับรถอีกสองคัน
ทำให้คนที่นั่งอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ยกระเด็นตกลงมาจากรถ
ส่วนในคลิปวิดีโอที่เห็นนั้นก็จะเป็นช่วงท้ายของเหตุการณ์นะครับ
ในช่วงตอนที่รถเนี่ยลื่นถลายหลังจากชนกับรถเก๋งไปแล้ว
โดยที่รถกระบะนั้นไม่ได้แซงซ้ายแต่อย่างใดนะครับ
นี่คือคำชี้แจงจากสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกหกคนนะครับ